แสดงความรับผิดชอบด้วยการแกรดตัวเองออกไปนั่นเองจากวง
แต่ว่าตอนนี้ผลงานน้องยังมีให้ได้ติดตามค่ะ
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปฟังน้องแคนกันเลยค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเราจะอยู่ในกรอบที่ว่าจะมีคนคอยปกป้องเรา
คราวนี้เนี่ยเราต้องออกมาเผชิญเองแล้ว
ความง่ายก็คือเฮ้ยมันเป็นตัวเรามากขึ้น
มันมีความที่แบบนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเล่าออกมาจริงๆ
ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็ดีใจที่แบบคนยังจำได้
ก็ยังพยายามให้ไม่หายไปไหนค่ะ
ไปติดตามผลงานของน้องแคนนายิกากันได้นะคะ
กับเพลงกลับมานะน้องเนี่ยแต่งเนื้อร้องทำนองเองทุกอย่างเลย
แล้วก็บรรดาแฟนคลับโอตะโอชิทั้งหลายก็ยังคงให้กำลังใจน้องกันอยู่
เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวก็เจ็ดแสนกว่าแล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วย
นี่สิเขาเรียกว่ารักกันจริงดูกันที่ฝีมือนะคะคุณผู้ชมค่ะ